ไปดูที่น่านค่ะตอนนี้น่านเนี่ยคึกคักเพราะว่าเหนือเนี่ยหนาวใช่ไหมคะ
การกางเต็นต์แล้วได้นอนในเต็นต์เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่ฟินสุด
สาวชนบุรีเขาก็คิดเช่นเดียวกันค่ะแต่ถามดูนะคะถามใจคุณดูว่าถ้าเกิดว่าไปที่น่าน
จะไปนอนในเต็นต์แล้วทั้งเต็นต์เป็นเชื้อราคุณจะนอนไหม
สาวคนนี้ก็บอกไม่นอนเหมือนกันไปดูภาพบรรยากาศค่ะ
แล้วดูข้างในสภาพเนี้ยใครจะนอนอะ เนี่ย สภาพเนี้ย แล้วพูดมาได้มันเป็นอย่างนี้มันแก้ไม่ได้แล้วมันได้
ลักษณะคือเป็นกระโจมเนอะ
เออเนี่ยถามใจคุณผู้ชมดูนะคะว่าถ้าเกิดคุณเจอแบบนี้คุณจะนอนไหมสภาพแบบนี้นอนได้ไหม

นอนได้ไหมมันมีข้อมูลวิทยาศาสตร์อาจารย์ออสออกมาบอกนะคะว่ามันอันตรายนะคะมันอันตรายเดี๋ยวว่ากัน
แต่เอาต้นเรื่องก่อนคือเธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชนบุรีตั้งใจจะไปเที่ยวน่านก็คือเหนือตอนนี้หนาวใช่ไหม
อยากจะไปเที่ยวให้มันแบบฟินกันหน่อยนะ
ปรากฏว่าพอไปถึงคือต้องใช้คำว่าไม่ตรงปกนะ

ตอนที่ดูรีวิวเนี่ยโอ้โหมันสวยมากเลยอะมันชวนไปมากเลยอะแต่พอไปถึงของจริงมันเป็นแบบนี้
นอนไม่ลงค่ะ นอนไม่ลงนะคะก็เลยไปถามพนักงานรู้ไหมคะคือเห็นแบบนี้มันก็เจ็บใจไปแล้วทีหนึ่ง
พอไปคุยกับพนักงาน ดอกสองเลยค่ะซ้ำสองเลยทีเด็ดเลยวักทองคือพนักงานตอบกลับบอกว่านอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไป

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าของเรื่องชื่อว่าคุณอำภาพรเรืองธนันรักนะคะเป็นคนโพสต์
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าจองเต็นท์ไว้สองหลังนะคะแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยรู้สึกแย่มากๆเพราะมันไม่เหมือนกับที่รีวิวไว้พูดง่ายๆคือไม่ตรงปกอะค่ะ
หนึ่ง สกปรก สอง เต็นท์ก็มีขนาดเล็กด้วยที่รับไม่ได้คือเชื้อราทั้งหลังเลยนะคะ ราคาที่จองไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อหลัง ราคาสูงไหมแบบเนี้ย
ก็ในเทศกาลมันก็ ก็สูงเอาเรื่องเหมือนกันถูกไหมคะ
เนี่ยกระทั่งพนักงานนะคะเธอบอกไปบอกพนักงานเป็นสาวประเภทสองแล้วปรากฏว่าพนักงานคนนั้นเนี่ยตอบกลับมาเธอบอกว่าโอ้โหมันจี๊ดเข้าไปในดวงใจเลยอะ
นอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไปเธอบอกว่าเป็นคำพูดที่แย่มากพอได้ยินคำนี้ปุ๊บโมโหเลยค่ะ
เลือดขึ้นหน้าเลยนะคะก็เลยเนี่ย โกรธที่ไม่แสดงความรับผิดชอบใดเลยก็เลยตัดสินใจรู้ไหมคะทำไง
ไม่นงไม่นอนแล้ว มีปัญหาตอนสองทุ่มใช่ไหม
กลับเลยตอนสองทุ่มขับรถจากน่านกลับมาที่ชลบุรีถึงหกโมงเช้าอะค่ะ ครับ
ที่ลาที่หนักๆเลยก็คือมีหลังเดียวแต่ที่เหลือก็คือก็จะมีแบบบางๆไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าก็ เข้าใจว่าตรงนั้นมันชื้นเรามันต้องมีอยู่แล้วไม่คิดเลยว่าจะ เจอ อา ครับ อืม
พอเราเจอปุ๊บเนี่ยเราไปบอกพนักงานเขายังไงบ้างพี่ เอ่อตัวพี่สะพ้ายเดินขึ้นไปเคลียร์เพราะว่าพี่มันจองในนามชื่อพี่สะพ้ายอะค่ะ
ขึ้นไปเคลียร์ว่าเออเนี่ยพี่เต็นต์มันมีปัญหาประมาณนี้แบบนี้นะ
เรานอนไม่ได้รบกวนเปลี่ยนเต็นท์ให้ใหม่หน่อยได้ไหมมีอ่าสาวสอง ครับ
ทักมาว่านอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไปก็โอเคค่ะเพราะว่าตัวไม่ได้ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไร
ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ด้วย รู้สึกยังไงคะ ถ้าพนักงานตอบคุณกลับมาว่านอนได้ก็นอน
นอนไม่ได้ก็เอาเงินคืนไปแล้วตอนนั้นค่ำแล้วด้วยอะ ถ้าเป็นส่วนตัวนะโกรธนะ
ใช่ไหมเหมือนกันเลยนี่คุณอำภาพรเธอก็โกรธเหมือนกัน
ผู้จัดการที่พักชี้แจงบอกว่าเต็นท์เชื้อราเจ้าปัญหาหลังนั้นเป็นเต็นท์ที่รอการทำลาย
เพราะทำความสะอาดไม่ได้แล้วแต่พนักงานที่จัดการให้นั้น
เป็นพนักงานใหม่ที่ยังไม่รู้ระบบ
ก็เลยจัดสรรเต็นต์นั้นให้กับลูกค้าไปแบบนั้น

และมีการขอโทษไปยังคุณอำภาพรเจ้าของโพสต์ด้วยวาจาแล้ว
แต่หลังจากนี้จะนำพนักงานผู้ก่อเหตุไปขอโทษอีกครั้ง
ขณะที่ทางที่พักมีการอบรมพนักงาน
และภาคทันพนักงานคนที่เกาะเรื่องไว้แล้ว
ยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เหรอคะ ฟังขึ้นไหม อะแล้วแต่คุณผู้ ครับ
เขาก็คอมเมนต์ตอบว่าขอบคุณที่แก้ไขให้
ทีนี้ผู้ว่ายังไงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะคุณวิบูลแววบัณฑิตบอกว่า
ตอนนี้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ตอนนี้ตรวจสอบแล้วเพราะว่าถือว่าเป็นชื่อเสียงของจังหวัดน่านนะคะ
หลังจากนี้ก็จะเตรียมประชุมเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยว
แล้วก็ประชุมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้มงวดมากขึ้น
เสียชื่อไหมเสียชื่อทีนี้มาดูข้อมูลวิทยาศาสตร์หน่อยนะคะ
สั้นค่ะคุณผู้ชมคืออาจารย์ออสบอกว่า
มันสามารถที่จะแบ่งตัวแบ่งตัวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง

เตือนภัยอันตรายจากเชื้อราระยะสั้น
ผื่นคันทางเดินหายใจผิดปกติแต่ระยะยาว
ตายผ่อนส่งอวัยวะภายในล้มเหลว

ระบบสืบพันธุ์อาจจะทำให้คุณเป็นหมันได้
อาจารย์ออสบอกว่าถ้าคุณไปนอนในกระโจม

มันไม่ต่างอะไรกับการนอนในโรงศพเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นที่พักต่างนะตอนนี้เป็นขาขึ้นเป็นโอกาสทองแล้ว
ก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะคะ